ว่ากันด้วยประเด็นดราม่าเรื่องของกินกันหน่อยดีไหม

คุณฟังจากดิฉันแค่นี้คุณว่าอะไรแพงกว่ากัน

คุณกินแทบไม่ไหว คุณคะให้ตอบใหม่อีกทีนึง

หอยหวานแพงกว่ากุ้งมังกรอีกเนี่ย

เพราะว่าไปกินแล้วเจอบินเช็คออกมานี้

ราคา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท

อย่าเพิ่งไปต่อว่าเขา ได้แต่เดี๋ยวต้องฟังนะ

บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันกินหอยหวานราคาไม่เห็น

เราจะแยกให้คุณผู้ชมเห็นระหว่างหอยหมากกับหอยหวาน

เอาไปเทียบกับกุ้งมังกรนะ

หงษานะคะโพสต์บินค่าอาหารแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมในกรอบแด

ริมหาดแม่รำพึงที่ระยองครับสั่งเมนูไปเยอะเลยค่ะ
เต็มโต๊ะเลยสิบสี่รายการราคารวมเนี่ย แปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท
แต่ว่าไอ้ที่กรอบแดงที่คุณผู้ชมเห็นนั่นน่ะ
มันคือหอยหวานหนึ่งจาน
นี่เขาวงกลมมาให้ดูด้วยนะบนโต๊ะว่าหอยหวานมันจานใหญ่แค่ไหน
ใช่ค่ะน่ะราคามันแพงกว่ากุ้งมังกรอีก
เพราะว่าหอยหวานหนึ่งจานเมื่อกี้ที่เห็นคือ หนึ่งพันห้าร้อย
กุ้งมังกรเนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้า บาท
ทีนี้เขาก็เลยแบบอยากให้ตรวจสอบไงว่า มันแพงจากอะไรทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ ครับ
ทีนี้ค่ะทางเจ้าของร้านเจ้าของร้านเจ๊อึ่ง
ก็คือคุณวิไลวันกับนางสาวธนารีกระจ่างแจ้งชี้แจงเลยนะ
บอกว่าคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าขาฟังก่อนนะคะ
ปกติเนี่ยจะมีหอยหวานให้ลูกค้าเลือกสองอย่าง
ลูกค้าเลือกนะราคาสองอย่างต่างกันรสชาติมันก็ต่างกันด้วยเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าเป็นหอยหวานเป็นอันนี้ของแท้เลยนะ
มาจากระยองโลนึงเนี่ยเก้าร้อย ราคาสูงนะคะ ครับ
ส่วนถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าไม่เอาอะอยากกินหอยหวานแต่ย่อมเยาว์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะทางร้านจัดให้หอยหวานที่มันตายแล้วส่งมาจากทางใต้
อันนี้โลละสามร้อยเห็นไหมราคาเนี่ยมันต่างกันแบบสามเท่า
เหรอฮะ ใช่ค่ะคุณจะเลือกแบบสดๆเป็นๆหรือคุณจะเลือกตายแล้วส่งมาจากทางใต้
แล้ววันที่เกิดเหตุน่ะทางเจ้าของร้านเจ๊อึ่งเล่าให้ฟังว่า
ก็ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนี่บอกว่าจะเอาหอยหวานเป็น
แล้วลูกค้าไม่ได้ซื้อโลเดียวลูกค้าซื้อเกือบสองโลคือโลเจ็ดขีด
มันก็เป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทบอกกับลูกค้าไปแล้วลูกค้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คะ
ร้านเราเนี่ยไม่ได้ขายเป็นจานนะแต่เราขายเป็นกิโล
อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารหรือเปล่าที่ไม่เข้าใจกัน
ฟังเจ้าของร้านเจ๊อึ่งชี้แจงค่ะ หอยหวานเป็นอะมันหาได้ยากมากในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็อยู่ในช่วงเกินห้าร้อยกว่า
มาอยู่แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเป็นช่วงหน้ามรสุมด้วย แล้วก็คือการหาหอยหวานเนี่ยยากด้วยนะลูกค้าชาวจีนค่ะ เป็นคนเลือกอาหารเอง ตักของเองและเรา
ก็มีการสื่อสารเป็นบอกบอกราคาเป็นคำพูดกับชาวจีนแล้ว แล้วเขาก็พยักหน้า ก็สื่อสารอ่าจะทำอะไรมีการชั่งกิโลให้ดูที่เห็นที่หน้าร้าน
ซึ่งถ้าบอกว่าเราไม่ได้บอกราคานี่คือน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
คือลูกค้าจะซื้อของนะคะเขาก็ต้องถามราคาก่อน
นี่แหละค่ะทางร้านชี้แจงมาแบบนี้เพราะว่าลูกค้าเลือกหอยหวาน
สดเป็นของแท้ราคามันก็เลยสูง
เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นหน่อยละกันสำหรับสายซีฟู้ด

คุณผู้ชมเห็นไหมคะที่หน้าจอมีหอยหวานกับหอยหมาก
มันแตกต่างกันนะดูหอยหวานก่อนค่ะ
ทางฝั่งซ้ายมือของคุณผู้ชมเนี่ยมันจะเปลือกสีอ่อนกว่า
ลายมันจะห่างเห็นไหมจะเห็นตัวลายน่ะชัดเจนเลย
ตรงหัวมันจะเป็นเกลียวแหลมร่องไม่ได้ลึกมาก
ขนาดเนี่ยมันจะใหญ่กว่าหอยหมากทางขวามือนะคะ
เนื้อของหอยหวานเนี่ยมันจะนุ่มมันจะหวานมันจะอร่อยกว่า
แต่ราคามันก็แรงอยู่ค่ะ หกร้อยถึงหนึ่งพัน ต่อกิโล
ส่วนทางด้านขวามือบางคนก็บอกว่าอาจจะเคยกิน
ก็เนี่ยฉันกินแบบนี้นี่แหละเขาเรียกว่าหอยหมากคุณผู้ชม
ราคามันไม่แรงเท่าเอาลักษณะข้างนอกก่อนเห็นไหม
ว่าที่เปลือกหอยหมากน่ะมันจะเข้มกว่าหอยหวาน
ใช่ค่ะแล้วไลน์มันจะถี่ติดกัน
หัวมันก็จะเป็นเกลียวมีร่องลึกขนาดเนี่ยมันจะเล็กกว่า
เนื้อมันจะกระด้างมันจะไม่หวานเท่าหอยหวานไง
แล้วราคาก็อยู่ที่ดูสิโลละร้อยถึงสามร้อยบาท
อันนี้ข้อมูลกลางจากตลาดไทยด้วยนะ
หรือว่าตลาดอาหารทะเลต่างเขาก็เอามาเปรียบเทียบให้เห็นเลย
อันไหนหอยหวานแท้อันไหนหอยหมากนะฮะเออเราไปกินเนี่ยเราก็ไม่รู้นะ
คือเราสั่งหอยหวานไม่รู้ว่าที่มันราคาถูก

ใช่แล้วอย่างหนึ่งที่เวลาที่เราได้มา
เราก็เลยไม่รู้ไงว่ามันเป็นสดเป็นหรือว่าตายแล้ว
อันนี้มันก็ส่งผลให้ราคาต่างกันเหมือนที่ร้านเจ๊อึ่งบอกนี่แหละค่ะ
เพิ่งรู้นะว่าราคาหอยหวานแท้แพงพอสมควร

แต่เขาบอกว่าถ้าอยากกินของอร่อยหอยหวานแท้

กว่าอาหารเหลาอย่างอะไรนะกุ้งมังกรอีกหรือ
แต่คิดถึง น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำลายหกเลย